จิตอาสาที่หาเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายสีดำ
เพราะตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่ายังคงหายากอยู่
มีทั้งการย้อมผ้ามีทั้งการแจกเสื้อสีดำ
นี่มีอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะโดยทางมูลนิธิร่วมร้อยใจ
ไทยได้ร่วมกับคณะอุตสาหกรรมสิ่งทอและออกแบบแฟชั่น
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร
เปิดโครงการเพื่อพ่ออย่างพอเพียงค่ะ รับบริจาคเสื้อสี
แลกเป็นเสื้อดำที่จุดบริการประชาชนพมเพื่อพ่อหลวง
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่ท้องสนามหลวงค่ะ

ปัญหาความต้องการเสื้อสีดำมีจำนวนมากจนทำให้เสื้อสีดำขาดตลาด
ล่าสุดทางมูลนิธิร่วมร้อยใจไทย จึงได้ร่วมกับคณะอุตสาหกรรมสิ่งทอ
และออกแบบแฟชั่นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร
จัดโครงการเพื่อพ่ออย่างพอเพียงเปิดรับบริจาคเสื้อยืด
เพื่อนำมาย้อมเป็นสีดำ สำหรับเสื้อที่ขอรับบริจาคนั้นในเบื้องต้น
ควรเป็นเสื้อยืดหรือเสื้อผ้าไฟล์นะคะที่ไม่มีลายสกรีนมากนัก
เนื่องจากหากเป็นเสื้อเชิดจะมีปัญหาเรื่องของกระดุมจะทำให้ยากต่อการดำเนินการ
สามารถส่งเสื้อไปได้ค่ะที่โครงการเพื่อพ่ออย่างพอเพียง
สาขาวิชาเทคโนโลยีเคมีสิ่งทอคณะอุตสาหกรรมสิ่งทอและออกแบบแฟชั่น
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร
นอกจากนี้ก็ยังมีการเปิดจุดรับบริจาคเสื้อเพิ่มเติมนะคะ
ณจุดบริการประชาชนพมเพื่อพ่อหลวง
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่ท้องสนามหลวง
พร้อมกับเปิดบริการเสื้อสีแลกเสื้อดำตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป
ก็คือตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนค่ะ
พี่น้องประชาชนสามารถนำเสื้อสีต่าง
แลกเป็นเสื้อสีดำที่ผ่านการย้อม
เพื่อส่งต่อเสื้อดำนำไปใช้สวมใส่
แสดงความอาลัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ